การโชว์สมรรถนะของรถถังในครั้งนี้ก็เพื่อแสดงศักยภาพของอาวุธหนักที่สั่งซื้อมาในยุคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้ถึงศูนย์การฝึกทหารม้าจังหวัดลพบุรีนะครับติดตามจากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
กำลังเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ที่ขับเคลื่อนง่ายกว่ารถถังรุ่นเก่า
สามารถทำความเร็วทางตรง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สมรรถนะรถถัง วี ที สี่ รุ่นนี้
ขับเคลื่อนได้ดีขึ้นในพื้นที่ลาดชันและข้ามสิ่งกีดขวางบนพื้นที่สูง
แม้ว่าสภาพภูมิประเทศจะเป็นพื้นที่ยากลำบาก โดยภายในตัวรถยังมีการติดตั้งแอร์
แก้ปัญหาอากาศร้อน รวมถึงยังสามารถลงน้ำลึกได้ถึง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
หรือวิ่งจมน้ำได้ทั้งคันหากติดตั้งอุปกรณ์เสริม
ส่วนการติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ
กระสุนระเบิดต่อสู้อากาศยาน กระสุนระเบิดแรงดันสูง และกระสุนจรวดนำวิถี
ด้วยเลเซอร์ที่มีระยะยิงไกลสุด สี่พัน เมตร ด้วยการล็อกเป้ายิง ระบบดิจิตอล
ตรวจจับฝ่ายตรงข้ามและระบบเอาตัวรอดด้วยการยิงควันพรางตัว
เมื่อถูกจับได้ด้วยเลเซอร์ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงแบบ
ฮันเตอร์คิลเลอร์ปืนกลต่อสู้อากาศยานหนึ่งกระบอก
และมีเกราะป้องกันแบบผสม และเกราะปฏิกิริยาที่มีขีดความสามารถ

ระบบการยิงคันนี้นะครับถือว่ามีการล็อกเป้าได้เร็ว
และการยิงที่แม่นยำรวดเร็วด้วยครับ
ยกตัวอย่างเช่นหากรถถัง วี ที สี่ ยิงด้วยกระสุนเจาะเกราะหนึ่งนัด
ด้วยระบบสั่งการดิจิตอลเลือกเป้าอัตโนมัติ
จะยิงไกลได้มากถึง สอง กิโลเมตร เพื่อหวังผล
และสามารถออกปฏิบัติการในเวลากลางคืน
หรือสภาพแวดล้อมที่แย่ได้ดีอีกด้วย
ทันสมัยขึ้นเยอะครับถ้าเทียบกับรุ่นเก่า
เพราะว่าอย่างระบบการทรงตัวของปืนใหญ่
แล้วก็การควบคุมปืนกลต่อสู้อากาศยาน
จากภายในตัวป้อมปืน ก็ถือว่าต่างเยอะครับ
แต่ตัวเก่าเราเราจะยิงเวลากลางคืนเนี่ย มันจะยิงไม่ได้ครับ
แต่ตัวนี้จะมีระบบ กล้องความร้อน

ในโหมดของการวิ่งยิงครับก็สามารถทำได้ครับ
แต่ของตัวเก่าเนี่ย ไม่ทำไม่ได้ครับ
เครื่องยนต์แรงดีครับ พันสองร้อยแรงม้า
พวกหน้าจอมันใช้ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หมดเลย
แต่ระบบเบรกระบบพยุงตัวรถเนี่ยมันจะนิ่มกว่า
รถถังหลัก วี ที สี่ ทั้ง ยี่สิบแปด คัน
กองทัพบกไทยได้เซ็นสัญญาจัดซื้อรถถัง
จากประเทศจีนด้วยมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาท

โดยทางประเทศจีนได้ลำเลียงส่งมาทางเรือ
ขึ้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เมื่อวันที่เก้าตุลาคมเมื่อปีที่ผ่านมา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มาร่วมทดสอบระบบ
โดยได้รับการสนับสนุนการซ่อมบำรุงจากประเทศจีน

และการจัดซื้อรถถัง วี ที สี่ ครั้งนี้

เพื่อนำมาเข้าประจำการกองพลทหารม้าที่ สาม
หน่วยทหารม้าในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง

มหกพันยี่สิบเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด
และมเจ็ดพันแปด จังหวัดนครราชสีมา
ส่วนในระยะที่สองและสามทางกองทัพบก
จะจัดหามาให้ครบทั้ง สี่สิบแปด คัน
เพื่อให้ครบหนึ่งกองพันในอนาคต
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพพยุงศักดิ์การสมเกต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน